เปิดให้ซื้อและจองเพิ่มมากขึ้นเป็นงวดแรกนะคะ
และต้องบอกว่าหลังจากที่มีการออกแบบสลากินแบ่งรัฐบาล
และก็มีการทำแม่พิมพ์เสร็จสิ้นแล้วค่ะ
จากนั้นเราจะต้องมีการเข้าสู่ขั้นตอนของการพิมพ์สลากกินแบ่งรัฐบาล
ในหนึ่งงวดนะคะจะต้องมีการพิมพ์สลากมากถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านฉบับอย่างที่บอกไป
ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาดูขั้นตอนของการพิมพ์ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ติดตามได้กับคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกพิมพ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านฉบับต่องวด
จะถูกลำเลียงมาเก็บไว้ที่คลังสลาก
ซึ่งเปรียบเสมือนตู้เซฟที่มีมูลค่ามหาศาลกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท
ห้องนี้ไม่ได้เปิดให้ใครเข้าไปได้ง่ายๆค่ะ
เป็นเขตห่วงห้ามเข้าได้เฉพาะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
โดยจะมีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนา
และกล้องวงจรปิดทั่วทุกมุมเพื่อรอเข้าสู่กระบวนการจำหน่าย
สลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดนี้
ถูกพิมพ์ขึ้นที่โรงพิมพ์สำนักงานกินแบ่งรัฐบาล ย่านเอกมัยค่ะ
กระดาษที่ใช้ดูเผินเหมือนเป็นกระดาษธรรมดาทั่วไป
แต่จริงแล้วเป็นกระดาษเฉพาะที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสั่งผลิตขึ้นเอง
สังเกตดีๆ มองด้วยตาเปล่าจะเห็นลายน้ำ
แต่พอนำไปส่องไฟแบ็คไลท์จะเห็นเป็นเส้นไหมเล็กกระจายอยู่ทั่วกระดาษ
นี่คือลักษณะพิเศษเพื่อป้องกันการปลอมแปลงค่ะ
โรงพิมพ์แห่งนี้มีกำลังผลิตอยู่ที่ สิบสอง ล้านฉบับต่อวัน
หรือพิมพ์ได้นาทีละ เก้าพันหกร้อย ฉบับ
ที่แต่ละวันต้องพิมพ์จำนวนมากขนาดนี้
ก็เพราะว่าในแต่ละงวดจะมีระยะเวลาจำหน่ายเพียง สิบห้า วันเท่านั้นค่ะ
จึงต้องใช้เครื่องพิมพ์ขนาดใหญ่จำนวน สาม เครื่อง
จากประเทศเยอรมนีและญี่ปุ่น
สมัยก่อนที่เราพิมพ์สลากเริ่มแรกเลยเนี่ย
จะพิมพ์ได้เร็วขึ้นไวขึ้น และก็ดีขึ้นประสิทธิภาพเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ

สำหรับการพิมพ์สลากจะต้องพิมพ์ล่วงหน้าไว้สองเดือนหรือสี่งวดค่ะ
ในระหว่างที่เครื่องกำลังพิมพ์สลากนะคะ
ก็จะมีจอมอนิเตอร์ด้านข้างค่ะ ที่จะคอยแสดงผลการพิมพ์
โดยการเรียงเลขค่ะ จะเริ่มตั้งแต่เลข เก้า เรียงกันไป หก ตัว
และค่อยๆลดลงค่ะ ไปจนถึงใบสุดท้าย
นั่นก็คือเลขศูนย์ที่เรียงกันหกตัวเช่นกันค่ะ
เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วจะต้องผ่านการตรวจสอบ
หาข้อผิดพลาดระหว่างการพิมพ์
ถ้าพบตำหนิจะนำไปทำลายทิ้งทันที
จากนั้นเข้าสู่กระบวนการตัดเย็บเพื่อแบ่งเป็นเล่มๆค่ะ
โรงพิมพ์ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังรับจ้างพิมพ์จากภายนอก
ที่ผ่านมาได้รับจ้างพิมพ์คูปองค่าผ่านทางพิเศษ
ตั๋วขอสมก ตั๋วรถทัวร์และสลากกาชาติ
เป็นรายได้เพิ่มเติมให้แก่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
กมลวันการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน